แบบไวนำเทียม
แบบไวนำในว่างภาษาแกจะอยู่

ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ ถ่ายคลิปไว้บอกเขาต้องถ่าย
ก็โทรหาพี่เจิดโทรหาไอ้เจิดไอ้เจิดถ่ายอะ นั่นแหละ เออเรา อ๋อข้างหลัง
ท่อดิ โอ้มาจากตรงนู้น อืม เห็นไหม มันจะลง เดี๋ยวถ้าถ้า
มือตรงนู้นดิ เดี๋ยวเดี๋ยว มึงส่งให้พี่เกียรติบ้างดิ

แล้วทำไมหรอเขาจะเอา

พอดีจะเดินมาเข้าห้องน้ำ พอดีกำลังจะนั่งพอดีหันไปมองแล้วก็เลยเห็นงูมันโผล่หัวออกมาก็เลยรีบวิ่งออกมา แล้วก็มาเรียกกู้ภัยมาจับ ครับ เหรอ
แล้วเกิดนั่งเป็นไง ถ้านั่งจะกัดคน
มันคงจะกัด ไม่กัดขาก็กัด
หายปวดไปแล้ว หายปวดไปแล้ว ใช่ค่ะ ฮะ หายปวดแล้ว อืมแล้ว